ความหวานก่อนจะได้นึกเพลงออกและได้ร้องมีอารมณ์ซึ้ง
อ๋อดิฉันร้องได้แล้วนะ ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ

มันโหยหวนไปไหม
ฟังแล้วก็ซึ้งแหละได้ดอกกุหลาบนะคะ
เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้หวานซึ้งมาก
ทหารก็มีหัวใจคุณคนที่อยู่ในกรมในกรอง
อุ้ยเหงานะ อ่า เขาเฝ้ารอนะ
และวันวาเลนไทยเขาก็จัดโอกาสพิเศษนะคะ
ให้ได้เจอญาติให้ได้เจอคนที่รักเนี่ยนะคะ
บรรยากาศนี้คือมณฑนทหารบกที่ยี่สิบ
ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี

พบปะกินข้าวร่วมกับญาติพี่น้องและคนรักก็ต้องมาด้วย
แต่บรรยากาศมันตื้นตันค่ะมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยนะคะ
นี่เป็นช่วงที่มีการรับประทานอาหารกัน
พลทหารวีรพัฒน์พงแสนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถือโอกาสเซอร์ไพรส์แฟนสาว
โดยเขาภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการรับประทานอาหารร่วมกันแหละ
ช่วงหนึ่งค่ะเขาเปิดฝากล่องข้าวเหนียวออกมากระติ๊บอะ
แล้วในกระติ๊บแน่นอนมันมีข้าวเหนียว

นี่ค่ะแหวนทองวางบนข้าวเหนียวแบบนี้
แล้วพลทหารนายนี้นะคะใช้เงินเดือนทหาร
เก็บสะสมมาซื้อให้กับแฟนสาว
แล้วไม่ได้ให้เฉยค่ะถือโอกาส
เออ น่ารักนะ น่ารักนะ

ขอแต่งงานกันไปนะคะสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
เป็นจำนวนมากค่ะนี่น้ำตาน้ำตามาแล้ว

เพลงในนั้นเหรอ ใช่ นี่คือนี่คือกอดกันหยิกแก้มหยอกล้อกันหยอกล้อกันใช่ไหม

เอาเขินแต่เป็นบรรยากาศประทับใจคนอื่นๆก็ประทับใจไปด้วยค่ะในห้องนี้นะคะ
ไปต่อที่สุรินถิ่นเมืองช้างคุณผู้ชม
ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ได้โปรดอย่าต่อว่าโรสลินว่าโรสลินพูดอะไรอะ
ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าใจหรือรู้ภาษาเขมร
ไลน์มาบอกหน่อยนี่คือพิธีเฮาปลึงจง
ได้ไหม ออกเสียงดูเร็ว เป็นภาษาเขมรค่ะเป็นภาษาเขมรถิ่นแปลว่า
การบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อทำการเรียกขวัญให้กับคู่บ่าวสาว
คู่ด้วยกันเนี่ยคุณมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่จัดขึ้นก่อนวันวาเลนไทย
ก็คือเมื่อวานนี้จัดก่อนหนึ่งวันนะคะและในวันนี้ค่ะจะมีขบวนขันหมาก
บนหลังช้างของเจ้าบ่าวแห่มหาสาวเจ้าซึ่งเป็นว่าที่เจ้าสาว
ที่ศูนย์โฆษศึกษานะคะก่อนที่จะประกอบพิธีซัตเต
หรือการแต่งงานแบบชาวกวยโบราณก็ไก่นะชาวกวยโบราณ
จากนั้นคู่บ่าวสาวจะร่วมกันเลี้ยงอาหารช้างและจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง
ซึ่งเขาบอกว่างานนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจ้า
ช้างเขาก็ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะงานก็เลยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไปด้วยนะ
เป็นที่มาของคำว่างานช้าง
แสดงความยินดีกับคู่สมรสทุกท่านด้วยนะคะ
ส่วนที่อ่างทองค่ะเขาบอกว่าแม่ค้าเขาบอกแบบนี้
ดอกไม้ให้ไปสามวันไม่เกินนี้หรอกเหี่ยวทิ้งนั่นสิ
ไม่มีประโยชน์เขาบอกจัดช่อแบบนี้ดีกว่า

ทานได้ทานได้เอาไปเก็บไว้ได้เป็นปีด้วยเนี่ยนะ

ใช่ และเขาก็บอกว่าดอกไม้ช่วงนี้มันแพง

สิ่งที่เขาเอามาจัดช่อขนมลูกอมช็อกโกแลตและปลากระป๋อง

ไม่ใช่เนอะเป็นช่อดอกไม้

เขาบอกว่าออกแบบจัดมาแบบนี้
มันทำให้สวยงามได้ไม่ต้องกลัว

และเป็นการสร้างสีสันให้กับผู้ที่ได้รับด้วย

แต่อึ้งกันไปก็ได้อร่อยตามมาด้วยนี่นะคะ

ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

เอาไอเดียไปต่อยอดทำวันนี้ทำได้

ใช่ค่ะเอาปิดท้ายกันที่แปลงสวน
ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ ตอนนี้ฮอตฮิตกันมาก อ่าและเนี่ยภาพ แม่ริมสวยมาก
ภาพเนี่ยไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้เห็นคนถ่ายเยอะนะคะ ขาวโพลนเลยไม่ใช่หิมะนะ

กำลังได้รับความนิยมเลยและล่าสุด
จัดแต่งดอกไม้เอาใจคู่รักหนุ่มสาว

คู่รักเขาเชื่อว่าการถ่ายรูปคู่กับ
ดอกไม้สีขาวจะทำให้เป็นรักที่

แต่ว่าการไปถ่ายกับดอกไม้สีขาว

คุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศเรื่องของความรักที่นำมาฝาก